คนหนึ่งคนนี้สวยไม่แพ้กันนะคะสำหรับพรีมระมิดา
คนนี้เป็นน้องน้อยในวงการบันเทิงนะคะแต่ว่างานแน่นมากเลย
เธอคนนี้งานแน่นแล้วก็เรียนเก่งด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะ
เตรียมที่จะเข้าเต็มตัวเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วนะคะ
ที่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
โดยเจ้าตัวค่ะเผยว่าปลื้มใจนะที่สามารถทำตามความตั้งใจไว้ได้
หลายคนก็เลยเออขอถามหน่อยละกันเรื่องงานก็ดีเรื่องเรียนก็ดี
แล้วเรื่องหัวใจล่ะไปซุ่มคบหนุ่มคนไหนบ้างหรือเปล่านะคะ

รับปริญญาเดือนไหนคะ อ่ายังไม่ทราบเลยค่ะ จุฬายังไม่บอก
แต่ว่าวัดชุดคุยมาแล้วค่ะก็เตรียมพร้อมกันได้เลย

สักทีเราจะได้แบบว่าสบายใจกับเรื่องนั้นไปสักทีแล้ว
เราก็จะได้หันมาทำงานอย่างเต็มที่ได้สักที
น้องพรีมแล้วมีใครไหมเอ่ย
ยังไม่มีเลยค่ะเนี่ยรอเรียนจบอยู่เนี่ยรอเล่น

เจอแบบว่าเปิดรับอะไรใหม่ค่ะ
โอ้ดูสดใสดูเฟรชชี่นะคะ
ก็เดี๋ยวเรียนจบก่อนนะคะทำงานสักแป๊บนึง
เรื่องหนุ่มเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
คุณก็ดูสดใสเฟรชชี่ขึ้นมาทันทีเพราะอะไรคะ?
วันนี้ชุดฉันสวยค่ะดิฉันอยากจะยืนให้ดูจริงเลยนะคะวันนี้